ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้ติดตามกันต่อประเด็นการเมืองนะคะ
ตอนนี้หลายๆคนเริ่มมองข้ามช็อตไปถึงหลังเลือกตั้งแล้ว
ว่านายกรัฐมนตรีนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ
แล้วก็มีคนหยิบยกถึงเรื่องของโมเดลนายกรัฐมนตรีคนกลางสมัยของพลเอกเปรมติณสูลานนท์มาพูดถึง
แล้วก็มองว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยอาจจะเดินตามเส้นทางครั้งนั้นได้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าจะง่ายดายหรือไม่วันนี้สาววิเคราะห์ตลบม่านกัน
เมืองมีคำตอบไปติดตามกันเลยค่ะ
ตอนนี้ทุกคนกำลังมองไปที่รัฐบาลหลังการเลือกตั้ง แล้วก็มีการหยิบยกโมเดลป๋าขึ้นมา
เพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบกับท่านประยุทธ์ว่าจะเดินต่อไปได้ไหม
โมเดลป่าคืออะไรคะจริงๆแล้วเนี่ย
แล้วก็ ต้องพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันก่อน นะ ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ก็ มีเสียงพูดถึง พลเอกประยุทธ์
เส้นทางที่จะเป็นนายกหลังเลือกตั้งมันควรจะเป็นยังไง
เพราะว่าในสถานการณ์การเมืองเนี่ยยุคป๋ากับยุคประยุทธ์นี่มันมันค่อนข้างจะมีความ แตกต่าง นะ แตกต่าง ค่ะ
ฉะนั้นก็ ถ้าว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
แม้จะมีเสียงประชาชนที่จะสนับสนุน การผ่านร่างประชามติ

วในกองทัพ ค่อนข้างจะราบรื่นนะนะ
คือถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันก็มีน้ำหนักพอสมควร
แต่ว่าปัญหาไปสู่จุดนั้นได้มันก็ต้องมองเรื่องกฎกติกาที่จะไปสู่จุดนั้น
ทั้ง ทั้งเรื่องคำถามพ่วง ที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะตีความ ค่ะ
เรื่องกฎหมายลูก
ซึ่งไอ้สองส่วนเนี่ยมันจะมีส่วนสัมพันธ์กับการก้าวไปสู่ความเป็นนายกได้นะ
แต่ว่ามันก็มีการเปรียบเทียบ
เพราะว่าการเป็นนายกคนนอกก็มีลักษณะเดียวกับของพลเอกเปรม
เพียงแต่ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไป
แล้วก็ ทั้งบุคลิกภาพส่วนตัว แล้วก็ สิ่งแวดล้อมทั้งหลายแหล่เนี่ย มัน อืม

คือป่าเนี่ยเรียกว่าเข้ามามีบทบาททางการเมืองทางการทหาร
เขาเรียกว่าทีแรกมาจากเขาเรียกทหารบ้านนอกนะฮะ
มาจากกองทัพภาคสองแล้วขยับขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
บทบาทของป๋าเนี่ย คือความซื่อสัตย์
ความซื่อสัตว์แล้วก็เรียกว่าอะไรใกล้ชิด
คือหลากหลายนะเป็นเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็น
การเมืองเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยมันก็

มัน ก็เรียกว่ามันหลังจากมันมีการปฏิวัติมีการรัฐประหารเกิด ขึ้นอยู่หลังจาก สาม อาค่ะ
เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หก ตุลาอะไรเนี่ยนะฮะการแย่งชิงอำนาจมันฮะ
แต่การเมืองยุคนั้นเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นการเมืองที่มันนักการเมืองพรรคการเมืองเนี่ยมันไม่ได้แข็งแกร่ง
มันไม่ได้เป็นพรรคที่ขึ้นมา มีเสียงเด็ดขาดในสภามีเสียงข้างมากอะไรเงี้ยนะ
แต่ละพักมันก็มีหลายพักแต่ละพักก็มีกลุ่มกลุ่มกลุ่มอะไรของเขาเนี่ยนะครับ
ทำให้ไม่สามารถที่จะรวมเสียงอะไรให้มาเป็นเด็ดขาดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้นะฮะ
แล้วก็บทบาทของ นักการเมืองก็ยังไม่ได้เข้มแข็งบทบาทของ ข้าราชการของกองทัพก็เข้มแข็งนะครับ
คนก็เลยมองดูว่าเอ๊ะใครล่ะที่จะมาเหมาะสมในยุคนั้นเนี่ยจะเข้ามานะฮะ
มันก็เริ่มมา ทหารมามีบทบาทมาตั้งแต่สมัยเรียกว่า มีพลเอกเกรียง ศักดิ์เข้า มานะฮะเกรียง ศักดิ์ค่ะ
พอคุณเอกเกรียงศักดิ์พ้นออกไป ก็ มองดูว่าพลเอกเปรมนี่แหละเหมาะสมนะครับ
ตอนนั้นสังคมก็ขารับยอมรับนะ

ขานรับว่าเออเนี่ยก็เหมาะสมนะอะไรต่างแล้วก็เวลาเลือก
คนที่เข้ามาร่วมในการบริหารเนี่ยนะครับ ก็สามารถเลือกได้
ต้องยอมรับว่าเลือกได้มาในสิ่งที่สังคมในยุคนั้นยอมรับว่าเป็นคนดีมีความสามารถ
แล้วก็อะไรบริสุทธิ์ ไม่มี เหตุไม่มีมนทินมัวหมองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เขาเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยการเมืองก็แต่ละคนแต่ละคนก็ ยังสนับสนุนนะ
สนับสนุนเรียกว่าสนับสนุนมันก็มีบ้างนะที่ว่าจะเอออีกฝ่ายหนึ่งที่สูญเสียอำนาจไปอาจ จะมี ค่ะ
แต่ทุกอย่างก็ยัง ยังเป็นเสียงยังแน่นหนาอยู่นะ ทั้งเรียกว่าทั้ง ทุกองคาพยพยังให้การสนับสนุนป๋านะครับอืม
แสดงว่าป๋ามีมือมีไม้ดีมาก
โอ้โหต้อง ยอมรับว่า เรียกว่าถ้า กองทัพเนี่ย ก็ เรียกมาผ่านหลายขั้นตอนหลายด่านเนี่ยมี อย่าง ทุกอย่าง ค่ะ
นายทหาร ติดตามเลยส่วนตัวอะไรเงี้ยนะก็ยังมี พลเอกมงคลอำพรพิสิทธิ์อะไรเงี้ย นะ ค่ะ ค่ะ

เรียกว่า เด็ดขาดทั้งนั้น
แล้วฝ่ายประสานนักการเมืองเหรอคะ
ฝ่ายภาษานักการเมืองเนี่ยผมว่า
ที่เอามาเป็นรัฐมนตรีแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย

ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ
เข้ามาก็สามารถทำงานได้อะไรได้ได้

ปัญหาถ้าจะเปรียบเทียบแล้วก็จะย้อนอดีตว่า
เอาเป็นโมเดลป่านี่นะครับ

ซึ่งกำลังจะก้าวเดินไปตามเส้นทางนั้นเนี่ย
มันไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับ

ทั้งพลเอกเปรมทั้งพลเอกประยุทธ์
ต่างมีพื้นฐานจากความเป็นขวัญใจประชาชน
ประชาชนให้การยอมรับให้การสนับสนุน
แต่ว่าในเส้นทางทางการเมืองเนี่ย
แค่ประชาชนสนับสนุนมันไม่เพียงพอ
ป๋ามีจุดแตกต่างหรือจุดเด่น
ซึ่งผลเอกประยุทธ์จะมีหรือไม่มี
หรือจะเดินตามจุดนี้หรือไม่

รู้จัก แล้วก็พบปะ ให้เกียรติ
นักการเมือง นักธุรกิจ

คุณจะไม่เคยได้ยินพลเอกเปรมพูดจา

และให้เกียรติแต่แต่อย่ามาตีตนเสมอเท่าอะไรไม่ใช่นะ
วางตัวระยะห่างอย่างพอดี
พรสวรรค์อีกจุดหนึ่ง ของพลเอกเปรม
อย่างที่คุณประโมทเอ่ยชื่อไปบ้างแล้วเนี่ย
ผมติดตามดูทำงานทำข่าวมาในช่วงนั้น
ป๋ามีพรสวรรค์ในการเลือกใช้คน
แล้วก็สามารถจะเลือกใช้คนดีคนเก่งในสังคม

ป๋ามีรัฐมนตรีมหาดไทยอย่างพลเอกสิทธิจิรโรจน์
มีโฆษกรัฐบาลอย่างดรไตรรงค์ก็แล้วนะครับ

ป๋ามีพลเอกประจวบสุนทรางกูล

เป็นพี่เป็นเพื่อนที่เคยเป็นผู้บังคับบัญชามาก่อน
แล้วก็มาทำงานให้แล้วก็สอดคล้องได้อย่างดี
หรือแม้แต่ในสภานิติบัญญัติ
ซึ่งเป็นฝ่ายร่างกฎหมายดูกฎหมายเนี่ย

ในด้านการประสานในการควบคุม
กระบวนการนิติบัญญัติให้เดินหน้าไป
สนองตอบกับรัฐบาลได้อย่างดีนะครับ
ในนอกวงในภาคคอรอภาคเอกชน
ก็สามารถที่จะประสานกันอย่างดี

มีอาจารย์โคสิตปั้นเปี่ยมรัฐ
คนเหล่านี้ที่เอ่ยชื่อมาแล้วเนี่ย
พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือ
แล้วก็สามารถจะผลักดันนโยบายต่าง
หรือแม้แต่กระทั่งเกิดปรากฏการณ์ชั่วช่วงชัชวาน
เป็นผลงานที่ทำให้ประเทศไทยก้าวกระโดด
มาอยู่ในแถวหน้าในระดับอาเซียนในปัจจุบันนี้
อันนี้เป็นผลงานทั้งหลายทั้งปวงที่
รัฐบาลพลเอกเปรมแปดปีเนี่ยได้สร้างสรรค์ไว้นะครับ
เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ผลเอกประยุทธ์ถ้าจะเดินตามรอยนี้
ต้องคิดถึงการใช้คนตัวบุคคล
มีข้อกำหนดไหนที่มันเป็นข้อรัดรึงก็ต้องหาทางที่จะ
ให้คำอธิบายแล้วก็
ถอดสลักพวกนี้ เท่าที่จะเป็นไปได้แต่ไม่ใช่

ปัญหาสมัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยนะ
กับปัญหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หกสิบ เนี่ย
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงพอสมควร
ถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์คนเดียวเนี่ย

ในสองปีที่ผ่านมา ที่บริหารประเทศมาเนี่ย
มันค่อนข้างจะอยู่ในแวดวงที่มันใกล้ตัว
ไม่ไว้ใจไง มันมัน
แต่ว่าถ้า ถ้ามันการบริหารที่ผ่านไปมันก็ต้องรู้ว่า ความสามารถแต่ละคนเนี่ยมันก็ต่างกัน
ถ้าไม่ได้คิดว่า เพื่อมาสนับสนุนตัวเองนะแต่เพื่อประเทศชาตินะ
เราก็ต้องกล้าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ก่อนที่จะไปเป็นรัฐบาล อ่า

มันไม่ได้หรอก เพราะคุณไม่สามารถทำงานได้ คนเดียว ฮะ อืม ใช้ มือไม้ได้ไหม ใช้มือไม้ไปคุยเองได้ไหม
เช่นการชวนคนมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่ส่งลูกน้องไปทาบทาม
แต่ให้เกียรติเขาสิ คุยกันทำความเข้าใจกันว่าหลักการเป็นอย่างนี้อย่างนี้
คนลองว่าระดับนายกรัฐมนตรี มาคุยด้วยมาขอความช่วยเหลือนี่

เขาบอกว่าก้าวต่อไปเนี่ยนะฮะโอกาสเนี่ยสำหรับ ท่านนายกเนี่ยนะครับก็มีเรียกว่าเสียงเรียกร้องเนี่ยนะครับออกมาว่าเออ
ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปต่อไปเดี๋ยวเพราะคนเนี่ยที่มาโหวตกันลงประชามติกันเนี่ยเพราะมันเบื่อหน่าย ค่ะ
เบื่อหน่ายนักการเมืองรำคาญนักการเมืองไม่ต้องการ
เห็นนักการเมืองเข้ามาทะเลาะเบาะแว้งมา ตีกันอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเข้ามาถึงบอกโอ้เนี่ย
แต่ เวลาเข้ามาเนี่ยตอนนี้นี่ก็เสียงออกมาอีกนะว่า พรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยที่จะพร้อมที่จะมาสนับสนุนมีหลายพรรคพร้อมมาสนับสนุนค่ะ
แล้วก็แต่ละพรรคเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าเขาอยากจะมาเป็นเพราะเขาว่าเพราะใครมาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะ
ถ้าไม่ใช่พรรคการเมืองเป็นรัฐบาลในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมันก็เป็นไปได้ลำบาก
ก็ต้องเอาคนคนนอกคนกลางเข้ามา
ฉะนั้นคนนอกคนกลางที่จะเข้ามาเนี่ย บ้านเมืองสมัยก่อนสมัยป๋าเนี่ยโมเดลป๋าเนี่ยสมัยก่อนนั้นก็การเมืองแบบนี้เหมือนกัน
แต่ป่าก็สามารถที่จะเลือกเอาคนนอกได้เต็มที่
กติกามันไม่ได้ ตึงเข้มขนาดนี้นะคะ อ่า
ใช่แต่กติกาคราวนี้มันตึงมันเข้มมัน ควบคุมหมด ตึงมาก
ค่ะ ฉะนั้นเนี่ย ท่านนายกเนี่ยบิ๊กตู่เนี่ยจะต้อง เข้มยิ่งกว่าป๋านะต้องสามารถที่จะ control พรรคการเมืองในสภาได้นะ control เรียกว่า ในรัฐสภาได้ทั้งหมดนะด้านนอก สังคมก็ต้องได้อืม สื่อก็ต้องได้นักธุรกิจก็ต้องได้เข้ามา เรียกว่าต้องมาช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือกันเดินหน้าไปด้วยกันแก้ไขปัญหาที่มันสะสมหมักหมม

นักการเมืองเหล่านี้ก็มีหน้าที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาล

ถ้าเราจะผสมกันเป็นสักครึ่งใบข้อนใบ

แต่นักการเมืองก็ต้องมีส่วนเข้ามาร่วมในการบริหารด้วย
จุดสำคัญก็คือผู้นำรัฐบาลอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ต้องมีทีท่าที่ไม่ใช่ว่ารังเกียจนักการเมือง ดูถูกนัก การเมือง หรือ มองนักการเมืองในแง่ลบอืมต้องให้เกียรติซึ่งกัน และกัน
จะมีการให้เกียรติกันในระดับหนึ่ง เพราะนักการเมืองที่ดีก็มีนะครับ
ที่ตั้งใจที่จะทำงานแล้วไม่คิดจะทุจริตคอร์รัปชันนักการเมืองคนที่เข้ามาหวัง
แสวงหาประโยชน์เนี่ยพวกนี้น่ารังเกียจโอเคอย่าให้เข้ามานะครับค่ะ
แต่เลือกเอานักการเมืองที่ตั้งใจที่จะช่วยกันทำงานเมื่อผ่านการปฏิรูปแล้วค่อยปล่อยมือให้นักการเมืองพวกนี้
การทำงานด้วยกันด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่า
มันจะทำให้การผนึกกำลังในการแก้ปัญหาของชาติเนี่ยเดินหน้าไปได้ด้วยดี นะ ค่ะ
ถ้าจะมีทัศนคติที่ติดลบอยู่ก็คงต้องปรับเข้าหากัน ทั้งฝ่ายการเมืองเองก็เหมือนกัน
จะมองคิดว่าฉันเลือกตั้งมา ทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์หมดวิเศษหมดก็ไม่ใช่อีก
ประชาชนเขาก็เห็นเขาก็รู้ว่าบางเขตบางพื้นที่นี่คุณมาอย่างไรนะครับ
ก็เลือกแยกแยะเป็นเฉพาะกรณีไป ผมว่าจะเดินได้
แล้วหลังจากนี้หลังเลือกตั้งบิ๊กตู่ไม่มีมสี่สิบสี่แล้วมันจะยิ่งทำให้
ไม่จำเป็นก็แก้ปัญหาไปตามระบบ นะฮะแก้ไปตามระบบตามกฎหมาย
แต่มีข้อน่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งที่มีคนหลายคนพูดแล้วให้เห็นแล้วว่า
รัฐธรรมนูลที่ออกมาเนี่ยเหมือนกับร่างมาโดยตั้งสมมติฐานว่าการเมืองจะทำอะไร แผลง อืม
โปรดติดตามตอนต่อไป